เอาคุณพระดำมาเรื่องคุณพิมหน่อยดิคุณพิม

เมื่อวานมีคนแชร์กันเยอะเหลือเกิน

น้องพิมซาซ่าเราจำกันได้น้องพิมซาซ่า
ทุกวันนี้คุณพิมพิมมาดาเนี่ยนะฮะ
น้องพิมเนี่ยหลายคนก็ช็อก
แล้วก็ไม่เคยทราบข่าวมาก่อนเลยว่า

คุณพิมคุณพิม

แล้วก็เจอมะเร็งซึ่งที่รังไข่

ซึ่งนางก็ยังเป็นผู้จัดนางเป็นผู้จัดละครอยู่ที่ช่องวัน

ก็คือหลังจากจบที่ละครที่เอาพี่แท่ง
พี่แท่งกับแคทริยาอิงลิชมาเล่นด้วยกันชื่ออะไรนะ
เรื่องอะไรนะ ตอนหลังจากนั้นปุ๊บ

ก็นางมีความรู้สึกว่าท้องมันบวม

นางก็เลยโอเคไปเช็คสุขภาพ
ผลปรากฏว่าก็ไปพบว่ามัน
มีเนื้องอกเกิดขึ้นที่บริเวณ

ผลปรากฏว่าก็เลยนัดทำการผ่าตัด

ก้อนเนื้องอกใหญ่เกินไป
ใหญ่เกินมากไป

ผลปรากฏว่าหมอก็บอกว่าเป็น

ผมมันจะร่วงทุกวันนี้เรารู้สึกน้องพิมก็จะ
คุณพิม ต้องใส่วิกอะ แต่นางเป็นคนที่สู้พี่หลังๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นางได้กลับมาคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนัก ต้องใส่วิก ใส่สิ
คือ แรกๆนาง ก็ตกใจใช่ไหมพอ สมควร

นางบอกอย่างนี้เลยนางบอกบอกว่าใจหายมากเลยมือเท้าอ่อนไปหมดเลยแล้วแบบว่า
แบบ เสียใจ มากเออ ไม่รู้จะทำยังไงจะถูกแต่ว่าโชคดีที่คนรอบข้างอะนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอายัง ไงดี อืม

กิ๊กมายุรินช่วยนางได้เยอะมาก

ที่เล่นกับชาคริสสมัยก่อนนางอะ

เจี๊ยบแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่รายการของโพลิพัฒน์ด้วย

ทำไมฉันถึงได้พูดจำชื่อคนไม่ได้เลยฉันเบลอ
แต่แต่สิ่งที่คุณจำได้เนี่ยมันจำมากกว่าชื่ออีกนะ
เขาอยู่รายการนู้นรายการนี้เออฉันยังจำไม่ได้เลยเออเขาอยู่รายการไหน
สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันควรจะจำยากกว่าชื่อเขาอีกนะ

รู้ไหมตอนที่ฉันเรียนนิเทศนะฉันสอบตกวิชาจำชื่อคน

คือมันแบบมันหมดเรี่ยวหมดแรงต่าง

แต่พอให้อีกก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้
มันเป็นปกติที่โดนแบบเคมีบำบัด

ซึ่งทุกคนส่งกำลังใจไปให้ฮะ

พี่พี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนที่จะสอนธรรมะอะไรที่ยากนะ
แต่มันง่ายสำหรับที่เราเราจะฟังกันได้
กิ๊กนี่แหละเป็นคนที่อยู่คู่กับพิมมาตลอด
เพราะว่านางเล่นเป็นต่อด้วยกัน

เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้นอกจากการปฏิบัติธรรมคือ

สรุปสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มา

ว่าการเตรียมตัวตายซึ่งพิมพ์เขาเตรียมไว้เลยนะฮะ
ทุกวันนี้พิมพ์ถ้าคุณไปเจอพิมพ์สมมุติพี่มีโอกาสเจอพิมพ์

ตอนนั้นเขายังเป็นแฟนกับว่านอยู่ตอนนั้นซื้อคอนโดกันที่สุขุมวิทย์
เขาบอกทุกอย่างเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันเลยเหรอ?
เมื่อก่อนเขาซื้อก็แบบ ซื้อซื้อไว้ด้วยกันคือเหมือนกับมีโครงการร่วมกันนะเมื่อก่อน
จะแต่งกันแล้วล่ะ ตอนนั้นจะแต่งทำธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้ว
แต่ตอนหลังนางก็มาบ้าเป็นผู้จัดนางเป็นบ้าบ้าหนักพอสมควรนาง
นางเป็นคนที่เวลาเป็นผู้จัดน่ะดาราให้ดังยังไงก็แล้วแต่
พี่นางเตรียมตัวที่จะตายไม่ใช่การแช่งตัวเองนะนางบอก
แต่เตรียมตัวพร้อม อืม ยอมรับกับสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยไม่มีวันหนีพ้น ไม่ก็ไม่เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าแช่งอะเดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟัง
ก็คือความตายแต่วันนี้นางก็จะฝึกว่าเออจะตายแบบไหนล่ะกราบพระล่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนางก็ยอมรับว่าปีนี้เป็นปีชงของนาง
ปีชงของนางร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเจอนางเจออุบัติเหตุ แต่เสื้อสีดำอีกแล้ว
ต้องเจออุบัติเหตุนางเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ต้นปี
คุณตาก็เพิ่งเสียไปแล้วอยู่ดีตัวเองนางมาปุ๊บปั๊บรับโชคมาอีก อะไรคุณไอ้ม้าจะพูด ไม่ไม่ไม่คนเราเนี่ย

ถึงว่าให้รักษาจิตของเราเอาไว้อยู่ตลอด
จิตใจเราเนี่ยนะ แข็งแรงรู้เท่าทันปล่อยวางได้
มันเหมือนมีใยอะไรบางมาหุ้มจิตใจของเราเนี่ย
ต่อให้โดนอะไรกระแทกกระทันเข้ามาเนี่ย
เราสามารถที่จะ อยู่ได้ทนได้รับได้

จริงเหรอ นางไปฝึกจิตนางไปฝึกจิตจริง

ไม่เอานางเคยเอาอาจารย์หนูเคยไปเจออาจารย์นางแล้ว
แต่แค่ตอนนี้นางวุ่นเพราะน้ำตานางตก
เอาน้ำตาปี๊บยัดใส่ปากนางนางก็จะฝึกจิตของนางได้
เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพิมพิม มาดาด้วยแล้ว กัน นะครับแต่ พิมพ์เออ ค่ะ